นายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่
ถวายเทียนพรรษาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
จากนั้นได้ถวายคัมภีร์มหามูลนิพพานสูตรฉบับปริวัติ
และแปลจากคัมภีร์ใบลานอักษรล้านนาต้นฉบับวัดสูงเม่น พศสองพัน
ซึ่งเป็นฉบับเก่าแก่ที่สุดในล้านนา
โดยเนื้อหาในคัมภีร์กล่าวถึงแนวทางปฏิบัติ
เพื่อความพ้นทุกข์เข้าสู่มักผลนิพพาน
ตามคติธรรมของพระพุทธศาสนา
โดยได้ถวายทั้งหมดจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ผูก
ไว้กับสถาบันอนุรักษ์คัมภีร์ใบลานวัดสูงเม่น
และจัดทำขึ้นอีก หนึ่งจุดสาม หมื่นผูก
เพื่อเป็นจุดศูนย์กลางในการเผยแพร่ธรรมทานไปทั่วโลก
และเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
ถวายทดแทนคุณชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ถวายทดแทนคุณบิดามารดาและบุพการีทั้งหลาย
ทดแทนพระคุณครูบาอาจารย์

ทั้งนี้มีหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชน
ร่วมงานถวายเป็นจำนวนมาก